ท่านผู้ชมครับแม้ว่าจะเป็นช่วงวันหยุดยาวช่วงเทศกาลสงคราน
แต่มันก็มีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับหวยสามสิบล้านที่กาญจนบุรีจนได้

คดีหลักเนี่ยคือครูปรีชากับหมวดจรูนนะฮะ

หนึ่งในเรื่องนั้นที่เกิดขึ้นล่าสุดนะครับ
ก็คือกรณีคลิปเสียงที่ปล่อยมาตั้งเป็นสิบคลิป
คลิปเสียงของนางสาวฟ้าที่คุยกับเพื่อน

ดรสุกิตที่อยู่ทีมครูปรีชาด้วยกัน
แล้วดรสุกิตพอถูกพาดพิงก็บอกไม่เอาละ

ไม่ต้องโทรมาฟ้าโทรไปก็ไม่รับ
ไม่เอาไม่คุยอะไรทั้งสิ้น

ถึงจะไปบวชชีพรามอะไรมาหมดเรียบร้อย

ใช่นะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าเจอหรือไม่เจอนะครับท่านผู้ชมครับ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็ไปตามที่นางสาวฟ้าคนนี้ครับ
นางสาวกระหนกพันธ์หมวกสวัยเขาก็แจ้งทีมผู้สื่อข่าวไว้นะ
ฟ้านี่แจ้งผู้สื่อข่าวด้วยนะ บอกตั้งแต่เมื่อวานว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ฟ้าจะไปนะ ว่าจะไป
ฟ้าจะเอาพวงมาลัยดอกไม้ไปรอขอโทษดรสุกิต
ไปที่นี่แหละฮะงานรดน้ำดำหัวเนื่องในเทศกาลสงคราน
ที่สมาคมผู้สื่อข่าววิชาชีพแห่งประเทศไทยนนทบุรีจัดขึ้น
ที่ลานอนุสวรีพระเจ้าตากศิลปมหาราชบางใหญ่ซิตี้จังหวัดนนทบุรีนะครับ
ก็ใส่ชุดไทยไปเลยนะครับไปตั้งแต่เช้าแล้วฮะ
นางสาวฟ้าก็เปิดเผยบอกว่าตั้งใจมาเลยแล้วก็มาเจอในแผนพอดีด้วยนะฮะ
เสื้อสีเขียวนะครับเดี๋ยวเรื่องในแผนเดี๋ยวเล่าให้ฟัง

นางสาวฟ้าบอกว่าตั้งใจมางานเพราะทราบว่า
ดรสุกิตภูลศรีเกษมที่ปรึกษาด้านกฎหมายจะเดินทางมาร่วมงานนี้ด้วย
ในงานก็มีในแผนมาด้วยนะครับนายธนุกรเหลืองใหม่เอี่ยม
หนึ่งในพยานคดีหวยสามสิบล้านในฝั่งของครูปรีชานะครับ
แต่ว่าในแผนเขาบอกเขาไม่ได้เป็นพยานให้ใครเขาแค่บอกตามที่เขาเห็นนะครับ
พอเห็นแบบนี้ก็ทำให้นางสาวฟ้ามั่นใจว่าดรสุกิตต้องมาแน่
เพราะว่าในแผนมานี่ แล้วก็ร่วมพิธงพิธีตามที่เขามีกันแล้วครับ ใช่
รอรอรอ โอ้โหเป็นชั่วโมงชั่วโมง
ไม่มา ทีมข่าวเราก็รอว่าจะมาจะเจอกันไหม ค่ะ
ปรากฏดรสุกิตไม่มารออยู่สองชั่วโมงกว่านะครับ
ทำให้นางสาวฟ้าเนี่ยบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า
ก็รู้สึกเสียใจที่มารอแล้วดรสุกิตไม่มาร่วมงาน
ซึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่าทราบข่าวว่าตนมารออยู่ก็ได้

เผอิญว่าได้ทราบข่าวจากทนายความว่า ท่านดรสุกิตท่านจะมาที่นี่
ก็เลยถือโอกาสสงกรานนั่นแหละจะมากราบขอขมาในสิ่งที่ทำ
ค่ะ แต่ว่าท่านไม่มา คงทราบว่าฟ้ามานั่นแหละค่ะ

ก็รู้สึกแบบก็สงสัยท่านจะแบบยังโกรธอยู่อะไรอย่างนี้
แต่จริงแล้วเนี่ยคือเจตนาฟ้าก็อยากจะมากราบขอเข้ามา
แล้วก็ขอโทษขอโพยที่ปัญหามันเกิดขึ้นนะคะ
โดยที่เราเนี่ยคุยกันสนุก
สนานทั้งที่เราก็ไม่คิดว่ามันจะออกมาเป็นแบบนี้
ฟ้าก็เลยรู้สึกว่าถ้าวันที่ฟ้าอยู่ที่ โดนกลุ่มตัวเนี่ย
ถ้าไม่มีท่านแล้วก็ทีมทนายความของท่านเนี่ย

ท่านก็เหมือนกับว่าคือเป็นผู้มีพระคุณอะนะ
แล้วก็พูดแล้วก็จะร้องไห้
คือในในเวลาที่ฟ้าไม่เหลือใครอะ
ทั้งที่ท่านก็ไม่ได้มารู้จักอะไรกับฟ้าแล้วก็ไม่ได้มาเป็นญาติ
แต่ว่าท่านก็ยังแสดงน้ำใจที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยนะคะ
แล้วก็ทีมทีมทนายความของท่านก็ช่วยเหลือฟ้าหลายเรื่องนะคะ
แต่วันนี้ฟ้าโดนกลุ่มที่มันไม่หวังดีกับชาตินะคะ
แล้วก็ได้ความร่วมมือจากไอ้คนที่ไม่หวังดีคือไอ้เจ้าของเพจนึงอะนะคะ
นั่นแหละ มันต้องการทำลายฟ้าทำลายท่านเพื่อที่จะไม่ให้ฟ้าเนี่ยมีใครคอยช่วยเหลือ
นั่นแหละค่ะ ทีนี้ว่าในหน้าที่การงานของของของท่านก็คือท่านเป็นผู้ใหญ่
เป็นผู้ใหญ่แล้วก็เป็นอาจารย์ มีหน้ามีตาในสังคม
กับต้องมาเสียหายกับเรื่องแบบขี้ปากผู้หญิงเมาส์มอยอะไรอย่างนี้
แต่ว่าฟ้าบอกว่าฟ้าคุยเล่นคุยกันในที่แล้วฟ้าก็ยอมรับ
ไม่เคยไม่ยอมไม่เคยปฏิเสธนะอันไหนที่ทำผิดฟ้าก็ยอมรับไง
แต่ไอ้คนที่เอามาเปิดเผยเนี่ยเจตนาคืออะไร
ก็กราบขอโทษท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ดอกไม้ก็ซื้อว่าเดี๋ยวจะมาขอคำมานั่นแหละ
เพราะว่า เราไม่ได้มีเจตนาร้ายแล้วก็ เราไม่ได้แบบ ไม่ไม่ได้มีเจตนาที่จะไปทำร้ายท่านนะคะ
ใจอะฟ้าอยากจะพูดกับท่านหลายเรื่องนะคะหลายหลายเรื่องแล้วก็คือไม่ว่าท่านจะโกรธจะเกลียดจะสาบจะแช่งก็
แล้วแต่เลยเรายอมรับในสิ่งที่ทำลงไปค่ะ
ก็เลยขอพรต่อองค์สมเด็จพระเจ้าตากศิลปมหาราช ว่าหลังจากนี้ไปขอให้ความจริงปรากฏนะฮะ
ซึ่งหากสำเร็จตามที่ขอพรเอาไว้ จะกลับมา แก้บนด้วยการรำฉุยฉายพรามถวายแด่สมเด็จ

แล้วก็พอเสร็จจากงานวันนี้แล้วนะครับ
เธอก็บอกว่าเธอก็จะไปบวชชีพรามอีกครั้งหนึ่ง
ที่วัดบุญศรีมุนีกรย่านรามอินทรานะครับ
เนื่องจากวันนี้สิบสามเมษายนตรงกับวันที่คุณพ่อของเธอเสียชีวิต
ครั้งนี้ก็จะบวชชีพรามติดต่อกันเป็นเวลาห้าวัน
ทีนี้อย่างที่เห็นว่าในแผนก็ไป
ฟ้าก็มาทักนะแต่ก็ไม่ได้คุยอะไรกันมากค่ะ
คือวันนี้นะฮะจริงแล้วทีมทนายผมนะฮะก็
รสุกิตได้นัดกันไว้ว่าจะมางานนี้มาร่วมงานนี้กัน
ผมก็จะถือโอกาสมาลดน้ำดำหัวท่านในวันปีใหม่ไทย
แต่คราวนี้พอผมมาแล้วปุ๊บเนี่ยผมก็รออยู่แต่แรกนะ
แต่คราวนี้ น่าจะเป็นที่ท่านทราบว่าฟ้าจะมาก็เลยไม่มา
เจอบังเอิญผมก็ไม่ทราบว่าเขามานะผมก็ไม่รู้อะไรเลยรายละเอียด
ก็คือจะมาร่วมงานด้วยกันก็คือปีใหม่ไทยนะฮะ
แล้วก็พอเพิ่งจะมาเจอกันเนี่ยก็ไม่ได้คุยอะไรกัน
ก็คุยกันธรรมดาครับเพราะว่าผมกับเขาก็ไม่ได้มีความสนิทสนมอะไรอยู่แล้ว
อาจจะไม่อยากเจอฟ้าหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ
ตรงนี้เพราะว่าเป็นเรื่องส่วนตัวท่านชี้แจงไม่ได้

เพราะฉะนั้นก็ไปถามดรสุกิตว่าเอ๊ะทำไมวันนี้ไม่ไป
ดรสุกิตก็เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่าติดงานกระทัน

ก็เลยไม่ได้เดินทางไปร่วมงานก็แจ้งกับทางผู้ใหญ่ทางงานที่นนทบุรีไปแล้ว
ยืนยันว่าไม่รู้นะ ว่าฟ้าจะเดินทางไปนะครับ
แต่หากฟ้าตั้งใจจะมารดน้ำมาขอเข้ามาจริงนั้น
ตนยืนยันว่าไม่มีอะไรต้องคุยกันแล้ว
ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับบอกท่าน
ผมก็ได้เรียนท่านนายกแล้วว่ามีเหตุจำเป็นจริงเพราะว่าเขามาจากต่างจังหวัดมาไกล
จำเป็นจะต้องเอาเข้ามาแจ้งความในวันนี้ที่จริงวันนี้อยากจะทำบุญ
ไม่อยากทำบาปแต่มันมีเหตุจำเป็น
เหรอผมไม่รู้จริงนะฮะไม่รู้
รู้จะรีบไปเลยแต่ไม่รู้นะฮะไม่รู้จริง
ไม่ต้องขออภัยแล้วก็วันนั้นวันพระแล้วอะ
ก็ผมก็ให้อภัยเขาแล้วก็อยากจะฝากเตือนเขานิดนึง
ก็ให้เขาสู้ก็แล้วกันนะตั้งใจสู้
ถ้าคิดว่าตนเองไม่ผิดก็ดำเนินการไป
แต่สิ่งไหนที่คิดว่าตนเองผิดก็ให้รับสารภาพไป

ความตั้งใจของเขาคือเขาอยากจะเจอดรเพราะว่ามีเรื่องที่จะพูดคุยหลายเรื่องด้วยกัน ก็คง
เรื่องพูดคุยคงไม่มีแล้ว

คุณทำกับผมถึงขนาดนี้ทั้งที่เรื่องมันไม่จริง
แล้วผมจะไปพูดคุยกับคุณได้ยังไง
แล้วอีกอย่างหนึ่งทนายความทีมทนายของผม
แล้วก็ทีมทนายของคนอื่น
เมื่อผมถอนตัวเขาก็ถอนตัวกันหมดแล้ว
เขาต้องไปหาทนายนะฮะ
ไปต่อสู้คดี คดียังมีอยู่นะฮะ
แต่ว่าคุณต้องเปลี่ยนทนายแล้วก็สารอนุญาตให้ถอนทนายทั้งหมดแล้ว
เพราะฉะนั้นเองสิ่งที่คุณทำไปเนี่ย
คุณรู้ไหมว่าคนอื่นเขาเสียหาย
ไอ้คำขอโทษเนี่ยก็ยกโทษให้แล้ว
แต่ถามว่ายังจะให้ผมดำเนินการต่อไปไหม
ดำเนินการต่อไปแน่นอนเพราะว่าเราเป็นผู้ใหญ่แล้ว
เราจะทำในสิ่งที่ถูกต้องเท่านั้น อืม ค่ะ ครบถ้วนทุกตัวละครสำหรับวันนี้นะคะ